คุณผู้ชมค่ะไปส่งกำลังใจต่อให้กับคุณครีมเปรมซินีกันหน่อยนะคะ
นักแสดงสาวสวยของเราแน่นอนว่าตอนนี้มีข่าวลือก่อนหน้าเป็นระลอกระลอก
บอกว่าเธอมีปัญหากับชีวิตรักชีวิตครอบครัวของเธอ
ท้ายที่สุดแล้วออกมาประกาศแล้วว่าเตียงหักไปไม่รอดกับชีวิตคู่ครั้งนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะนักแสดงสาวหน้าหวานครีมเปรมซินีนะคะ
หลังจากที่เธอได้แต่งงานกับสามีนักธุรกิจนอกวงการมาสามปีค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจยุติชีวิตคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตั้งแต่สาวครีมแต่งงานไปค่ะเธอเองก็เฟสตัวเองออกจากวงการ
ไปทำหน้าที่ภรรยาให้กับคู่ชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ
แต่อยู่ดีค่ะก็มีข่าวเมาส์ข่าวลือกันมาเยอะเลยในวงในนะ
บอกว่าเธอเนี่ยเลิกกับสามีแล้วค่ะเพราะว่าไม่เห็นความเคลื่อนไหว
ในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาพักใหญ่รูปคู่เนี่ยไม่มีให้เห็นเลย
กิจกงกิจกรรมต่างก็ไม่มีด้วยนะคะซึ่งเธอก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมา
ในงานอีเวนต์ที่ไปเจอมาล่าสุดนี้นะคะเธอบอกว่าเธอแยกกันอยู่กับอดีตสามีมาหนึ่งปีแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้คิดจะบอกใครนะคะแล้วก็สาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันนะคะ
จูนกันหลายครั้งแล้วจนรักมาถึงทางตันก็ต้องเลิกรากันไปในที่สุดค่ะ
เราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะแต่ว่า บางทีก็ สุดท้ายอย่างที่บอกคือวันนี้คือรู้สึกว่า
ถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเลือกหรือทำอะไรที่ที่เรามีความสุขอะ
แข็งแรงเพราะว่ามันอย่างที่บอกคือมันนาน มันก็นานอะมันก็สักพักแบบใหญ่ๆแล้วอะค่ะ

ไม่ไม่ก็ทำแต่ละวันเราก็พยายามแบบไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับครอบครัวบ้าง
หลังจากที่ภรรยานั้นแท้งลูกคนแรกขณะตั้งคันได้เพียงหกสัปดาห์ค่ะ
เนื่องจากเกิดภาวะแท้งคุกคามนะคะ
และทางภรรยาของคุณธอมเองก็มีโรคประจำตัวก็คือแพ้ภูมิตัวเองค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่บอกเลยว่ายังไม่ท้อนะคะ
ฟิตร่างกายให้แข็งแรงกว่านี้รักษาสุขภาพก่อน
เพื่อจะเตรียมมีลูกคนแรกให้ได้ค่ะ
เห็นหมอดูมีการทักทายด้วยนะคะ
บอกว่าปีนี้น่าจะมีเบบีได้แน่นอนค่ะ

ว่าทุกอย่างมันโอเคอยู่ท้องอยู่ในมดลูกปกติ
หัวใจเต้นอยู่ใน rate ที่ปกติ heart rate ปกติ
แต่แบบพอถึงเวลาวันรุ่งขึ้นที่ไปอีกที
เหมือนหัวใจน้องแบบเต้นช้าลงอะไรแบบนี้
เราอยู่ด้วยกันมานานจนเรา จนเรามองตากันเราก็รู้แล้วแหละ
บางทีเราก็ไม่อยากจะไปพูดว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
บางทีมันก็เป็นอะแต่ไม่รู้เราจะพูดบอกให้เขาว่าไม่

คือก็ถ้ามีก็คงจะยังอยากพยายามมีเป็นแบบธรรมชาติอยู่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องรอให้สุขภาพฟิล์มดีจริง
เป็นกำลังใจให้คุณธอมแล้วก็ภรรยาด้วยนะคะ

แล้วก็ขอให้มีเบบีไวตามที่ตั้งใจนะคะ